พาไปดูเหตุการณ์นี้ที่ปราจีนบุรีค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่บริเวณตลาดสดศรีมหาโพธิ
เดือดเลยนะคะเพราะบอกว่าถูกทางเจ้าหน้าที่มายึดอุปกรณ์ทำมาหากิน
แล้วก็มาไม่ให้ขายของเป็นเจ้าหน้าที่ทางเทศกิจทางเทศบาลนะคะ

นี่ค่ะคือเจ้าหน้าที่เทศบาลศรีมหาโพธิและตำรวจลงพื้นที่นะคะ
แล้วก็ไปไล่พ่อค้าแม่ค้าที่หน้าตลาด
โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าไม่พอใจโวย
เพราะว่าบอกว่ามันยึดอุปกรณ์ทำมาหากินด้วย
อุปกรณ์เอาขึ้นรถไปเลยนะคะ
ทีมข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากแม่ค้าในตลาดค่ะ
บอกว่าถูกไล่ที่ขายของเป็นทางเท้าหน้าตลาด
เคยมีการตีเส้นสีเหลืองแบ่งเขตเอาไว้ว่าวางของขายได้
แต่ทางเทศบาลทำไมมายึดอุปกรณ์ทำมาหากินไป
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ตรงนี้คือตลาดสดเทศบาลตำบลศรีมหาโพธินะคะ
เป็นตลาดที่เปิดขายตั้งแต่เที่ยงคืน

ทางเท้าหน้าตลาดก็มีพ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายลอตเตอรี่
เจ้าเอาสินค้าออกมาวางขาย
ส่วนที่รั้วหน้าตลาดมีป้ายเตือนของเทศบาลติดเอาไว้
ว่าประกาศเทศบาลตำบลศรีมหาโพธิ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป
ห้ามมิให้ผู้ใดจำหน่ายสินค้า
วางสิ่งกีดขวางบนทางเท้าและผิวจราจร
บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลศรีมหาโพธิ
ผู้ใดฝ่าฝืนจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ติดป้ายเอาไว้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้
เราได้คุยกับเจ๊แอนขายปลาอยู่ในตลาด
แอนบอกว่าโอ้โหเทศบาลมาถึง
พ่อค้าแม่ค้าบางคนเก็บทัน

คือเดิมเนี่ยเทศบาลตีเส้นเหลืองเอาไว้ตรงทางเท้า

แต่อย่าขายเกินเส้นเหลืองออกไป
แต่จู่มีคนมาทาสีดำทับเส้นเหลืองก็คือไม่ให้ขายแล้ว
คือทางหน้าร้านที่อยู่ติดกับตลาดขายได้
มีเส้นตีอยู่เหมือนกันนะตีเส้นเอาไว้แต่ทำไมขายได้
ก็เลยงงว่าอ้าวมุมหนึ่งขายได้มุมหนึ่งขายไม่ได้

แหลมค่ะเจ๊แหลมก็ขายของอยู่ในตลาดเหมือนกันเป็นเจ้าของตู้กาแฟ
บอกว่าเอาจริงนะเทศบาลไม่เห็นเคยเรียกประชุม
ไม่เห็นเคยมาพูดคุยทำความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้าเลย
ว่าตกลงพ่อค้าแม่ค้าต้องทำยังไงจะเอาแบบไหน
จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันแบบนี้ ทำความสะอาดทุกอย่างนะดูนะนายกนี่ไม่ล้ำเส้นสีเหลืองเลยนะ
ตอนเย็นให้คนเทศบาลตะแบนไก่โพเอาสีดำมาปาดสีเหลืองหมายความว่าไงโน่นน่ะทำไมเขาตีเส้นเหมือนกันทำไมไม่ไม่เอาเขาออกอะทำไมมาเอาแต่คนตลาดออกเขาทำมาหากินกัน
พวกคุณอยู่ในห้องแอร์เขามีเงินเดือนกิน
แต่ทางเราแม่ค้ากว่าจะได้สิบบาทยี่สิบบาท
ริมฟุตบาทเขาก็ไม่ให้วางเขาให้เข้าไปขายในโดม
แต่เขาไม่ลงมาประชุมแม่ค้าไม่มาพูดให้แม่ค้าเข้าใจ
เขาต้องมาประชุมมาพูดให้แม่ค้าเข้าใจก่อน

เออาก็จะไล่ไล่ไล่ไล่เขาก็แม่ค้าเขาก็ด่าเอาสิ
ถ้าฟังแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะจริงแล้วหลักเลยเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเขางง
ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่มาทำความเข้าใจ
ว่าตกลงแล้วจะเอายังไงตรงไหนขายได้ขายไม่ได้
เพราะก่อนหน้านี้ตีเส้นเหลืองบอกว่าขายได้นะ
อย่าเกินเส้นเหลืองสักพักเอาสีดำมาทับ
แล้วยังไงต่อก็ไม่ได้มาบอกว่ายังไงต่อ
ทีนี้ไปฟังทางเจ้าหน้าที่ดูหน่อย
ทางนายกเทศมนตรีนะคะสิบตรีสุภกร
กิติโทวงบอกว่าก็ประชาชนที่ไปซื้อของ
ตลาดนั่นแหละมาร้องเรียนว่าไปจัดระเบียบหน่อย
ก็พยายามสร้างความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้าแล้ว
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าพยายามพูดคุยทำความเข้าใจแล้วเป็นระยะระยะ
มีป้ายประชาสัมพันธ์ไปติดก็แล้ว
ขอความร่วมมือว่าย้ายได้ไหม
ไปขายในโดมฝั่งตรงกันข้ามได้ไหม

ดังนั้นครั้งนี้เนี่ยก็เลยจำเป็นต้องทำตามมาตรการ
กับคนที่ไม่ปฏิบัติตาม
ส่วนเส้นเหลืองที่พ่อค้าแม่ค้าบอกงง
เนี่ยค่ะนายกเทศมนตรีบอกว่าไอ้เส้นสีเหลืองที่ตีเส้นไว้
ตามหน้าตึกบ้านเรือนของประชาชน
มันหมายความว่านี่คือเขตผ่อนปรน ฉับพลันเร่งด่วนได้
ต้องค่อยเป็นค่อยไป ก็สองปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ก็ถือว่าช้าพอสมควรนะครับ ก็ให้โอกาสก็ช้าพอสมควร
ก็ถึงเวลาแล้วที่ว่าเราต้องจัดระเบียบให้ได้จริงๆ

ให้เกิดความสบายใจว่าเทศบาล จะนิ่งเฉยไม่ได้
ต้องสามารถลงมาทำงานได้จริงๆนะครับ
อืมทางเทศบาลก็เลยบอกว่าอันเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวจะมีหนังสือเชิญผู้ประกอบการมาคุยกันมาหารือร่วมกัน
เพื่อให้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎกติกาเดียวกันค่ะ
คือถ้าดูจากป้ายเนี่ยเขาประกาศบังคับตั้งแต่ ยี่สิบ มิถุนายน
ใช่ค่ะติดป้ายเอาไว้นานแล้วค่ะ

แล้วเมื่อก่อนขีดเส้นเหลืองเอาไว้
ซึ่งทางเทศบาลเขาบอกเส้นเหลืองคือตอนนั้นผ่อนปลน
ใช่ ไม่ผ่อนปลนแล้วทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามมาตรการแล้วก็พยายามทำความเข้าใจแล้วค่ะ แต่วันนี้ไม่ผ่อนปลนแล้ว
ล่าสุดนะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ทางเท้าหน้าตลาดเทศบาลศรีมหาโพธิ ก็เงียบหน่อยเงียบเหงานะคะ ครับ
หลังจากเกิดเหตุที่พ่อค้าแม่ค้าโวยวายไปเมื่อวานน่ะนะคะแม่ค้าที่ขายของอยู่ในตลาดประมาณสักสี่เจ้า
แล้วก็มีแผงลอตเตอรี่ที่ตั้งอยู่ที่หน้าตลาดแผงหนึ่งเขาก็พยายามจะให้ข้อมูลนะคะ
คือมีแม่ค้าขายปลาท่านหนึ่งอะค่ะบอกว่าเมื่อเช้านี้มีเจ้าหน้าที่เทศบาลลงพื้นที่ตลาด
แล้วก็บอกพ่อค้าแม่ค้าว่าเก็บของออกจากทางเท้านะเก็บของออกจากไหลทางนะ
แต่ด้วยความที่ว่าแม่ค้าที่ขายของบางคนก็ไม่สนใจ บางคนก็เดินหนีเจ้าหน้าที่
บางคนก็เก็บบ้างแหละแต่บางคนก็ไม่สนอะไรแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องฝากทางเจ้าหน้าที่ก็ทำความเข้าใจกันหน่อย